ร้องขอความช่วยเหลือกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลอีกเหมือนกัน

คุณกันจอมพลังพาไปนะฮะมีคุณแม่สองคน มาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เราได้ยินข่าวอยู่ตลอดใช่ไหมเอาลูกไปฝากเลี้ยงสถานรับเลี้ยงเด็กอะ

นี่ตายสองเลยนะฮะ คนนึงเนี่ยฝากลูกอายุสองเดือน สองเลยเหรอคะ
อีกคนนึงฝากลูกอายุสี่เดือนเอาไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็ก
แล้วสุดท้ายดับปริศนา นี่ คุณธนกฤษนะฮะ
ชื่อเต็มก็ต้องว่าที่ขออภัยนายกองตรีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ
จิตอารีรัฐนะฮะก็มารับเรื่องจากคุณกันจอมพลัง
แล้วก็ผู้เสียหายที่เป็นคุณแม่สองคนนะครับ ก็ตามที่บอกแล้วฮะ
พาลูกไปฝากเลี้ยงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ คนแรกเคสแรกเนี่ยสมมุติชื่อคุณบีนะ
คุณบีเป็นคุณแม่อายุยี่สิบสี่ปีชาวพระนครศรียุธยา
ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
จากนั้นก็พาไปฝากที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
ซึ่งเคยฝากเอาไว้ประจำอยู่แล้วนะเพิ่งฝากมาหนึ่งเดือนนะครับ
คนที่รับเลี้ยงเนี่ยชื่อยายติ๋มนะฮะให้ค่าจ้างเดือนละสามพัน
ฉีดวัคซีนเสร็จพาลูกกลับไปให้ยายติ๋มเหมือนเดิม
แค่สี่ชั่วโมงยายติ๋มโทรมาหาบอกออกัสไม่หายใจ
พาส่งโรงพยาบาลวังน้อย ไปถึงเนี่ยแพทย์ปั๊มหัวใจนะฮะกลับมาได้
แต่ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่สิบวันแล้วก็พาลูกรับออกมาเมื่อหนึ่งกันยายน
เธอยืนยันว่าก่อนจะฝากเลี้ยงเนี่ยคือลูกเนี่ยปกติดีนะ
แม้จะไปฉีดวัคซีนสุดท้ายลูกเสียชีวิตฮะอ๋อใส่เครื่องช่วยหายใจในสิบวัน
แล้วลูกเสียชีวิตเนี่ยหนึ่งกันยายนนะฮะ ผลชนะสูตรเบื้องต้นนะฮะแพทย์บอกว่า
เด็กมีเลือดออกใต้หนังศีรษะกระโหลกศีรษะแตกร้าว ไม่ใช่ผลจากการฉีดวัคซีน โอ้โห
แน่อยู่แล้วค่ะถ้ากระโหลกศีรษะแตกนี่คือต้องถูกกระแทกจากอะไรสักอย่าง
ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกัน เคสที่สองนี่คุณแม่อายุสิบเก้าปีนะฮะอยู่ที่ราชเทวีกรุงเทพ อืม
บอกลูกสาวเป็นเด็กหญิงอายุสี่เดือนเท่านั้น จำเป็นต้องพาลูกไปฝากเลี้ยงเอาไว้
สถานที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ยเป็นบ้านพักส่วนตัวค่าจ้างเลี้ยงเนี่ยตกลงกันที่เดือนละ ห้าพัน บาท
ฝากเลี้ยงเอาไว้สามกันยายนช่วงบ่ายวันที่สี่กันยายนเนี่ย
คุณแม่บอกว่าวีดีโอคอลไปหาพี่เลี้ยง แล้วพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยบอกลูกมีไข้ตั้งแต่เช้าเพราะสำลักนม
แล้วสภาพลูกตัวซีดมากถามว่านี่ลูกเป็นยังไงเนี่ยหัวใจยังเต้นไหมเนี่ย
พี่เลี้ยงก็เอาหูไปแนบอกลูกให้ฟังแล้วบอกว่ายังไงรู้ไหม
นี่ซ้ายมือนี่ บอกน้องไม่หายใจแล้ว แม่ก็รีบโทรเรียกรถพยาบาลทีมแพทย์มาถึงช่วยปั๊มหัวใจเด็กกลับคืนมาได้ ค่ะ ว้าย
แต่ต้องไปใส่เครื่องช่วยหายใจอีกสิบวันแล้วเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬา
ผลชนะสูตรศพนะฮะนี่ตอนที่กู้ภัยมารับตัวเด็ก
แพทย์บอกว่าเด็กมีเลือดออกในสมองกระโหลกศีรษะและจอประสาทตาถูกกระแทกนะฮะ
เพราะฉะนั้นแม่บอกมันไม่ใช่สำลักนมแล้วล่ะ ล่าสุดแก้มพี่เลี้ยงเด็กถูกดำเนินคดีถูกฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ขู่แม่ว่าจะฟ้องกลับ เรื่องที่ทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เธอเนี่ยเสียหาย
แล้วพอไปตรวจสอบคดีเนี่ยพบว่าเคยมีคดีทำร้ายเด็กมาก่อนสามครั้งนะฮะ
ทางแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
แต่คนเลี้ยงเขาก็ไม่ได้ให้การเกี่ยวกับว่าเขาทำหรือว่ายังไง
เขาได้บอกแค่ว่าน้องนอนกินน้ำอยู่แล้วเขาอยู่ในบริเวณนั้น
หันมาอีกทีคือน้องก็ไม่หายใจแล้วค่ะ
น้องโดนทำร้ายน้องมีรอยฟกช้ำตามร่างกายค่ะแล้วก็ตามศีรษะด้วยค่ะ
คือหนูเพิ่งทราบเรื่องตอนที่ไปแจ้งความค่ะว่าเขาเคยมีประวัติทำร้ายร่างกายเด็กมาก่อน
เรารู้ทีหลังใช่ไหม ใช่
ค่ะเพิ่งมารู้ทีหลังค่ะเพราะแต่ว่าก่อนอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ อ่า
เคสหนึ่งก็ถูกแจ้งเขาหาดำเนินคดีอยู่แล้วนะฮะเคสของสถานรับเลี้ยงเด็กนะฮะ
อีกเคสหนึ่งที่อยุธยาบ้านยายติ๋มเนี่ยฮะวันนี้คุณกันจอมพลังกับตำรวจสภวังน้อยและเจ้าหน้าที่พมด้วยนะครับ
หลังรับเรื่องราวร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วทางธรรมเนียบรัฐบาลก็ประสานไปทันทีนะฮะ
ก็ไปที่บ้านยายติ๋มนะฮะที่รับเลี้ยงเด็กสองเดือนเสียชีวิตนะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะกลางเก่ากลางเก่ากลางใหม่นะฮะ
มีเด็กที่ผู้ปกครองนำมาฝากยายติ๋มเลี้ยงเนี่ยอยู่ห้าคนด้วยนะฮะ
เข้าไปสอบถามยายติ๋มบอกคิดค่าจ้างเลี้ยงเด็กวันละหนึ่งร้อยบาทต่อคน
ไม่มีใบอนุญาตรับเลี้ยงเด็กอะไรทั้งสิ้น
แต่ยายติ๋มบอกถ้าถ้ามันไม่ถูกต้องก็ยินดีจะไปจดทะเบียนขออนุญาต
เราก็ถามยายติ๋มนะฮะแต่ยายติ๋มไม่ออกมาจากบ้านนะ
บอกต้องดูแลเด็กนี่อุ้มป้อนนมเด็กอยู่
แต่ให้ข้อมูลบอกว่าใช่เป็นคนเลี้ยงน้องออกัสวัยสองเดือนที่เสียชีวิตจริง

วันที่แม่เด็กมาเอาน้องออกัสที่ฝากเลี้ยงอยู่เนี่ยอ่า
ก็ยืนยันว่าเด็กปกติดี นะแล้วพอส่งกลับมาแป๊บเดียวก็เกิดอาการ ค่ะ
แต่ ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรเด็ก

แต่ว่าน้องน้องก็นอนกินนมเหมือนน้องคนนี้ป่ะคะเวลาถ้าเราเลี้ยง
อยากขอคำยืนยันนะคะว่าเราเกิดความผิดพลาดจากฝั่งเราไหมครับป้า
ไม่มี ไม่มีเลย
คุณกันจอมพลังบอกว่า ถ้ายายติ๋มจะเลี้ยงเด็กต่อก็ควรจะไปขออนุญาตให้ถูกต้อง

เพื่อประโยชน์ของตัวยายติ๋มเองแล้วก็เด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะฮะ
ส่วนเด็กห้าคนในขณะนี้ก็แข็งแรงดีนะครับ
ภูมิกับการสพวังน้อยพันตำรวจเอกสมเจตแม้นบุตรนะฮะบอกว่าตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆซึ่งต้องเอามาตรวจ
อบอย่างละเอียดพร้อมกับผลชนะสูตรอย่างละเอียดของเด็กด้วยนะครับ เบื้องต้นก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะ